อกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย

วันนี้ยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่เขตดอนเมือง

เขาก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพที่สำคัญ
ทำกิจกรรมดีเพื่อสร้างสรรค์สังคมอีกด้วย

แอโรบิกประกอบเสียงเพลงจังหวะสนุกสนาน

เป็นหนึ่งในกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ
ที่เพิ่มสีสันและความเพลิดเพลิน
ให้กับสมาชิกผู้สูงอายุหมู่บ้านไทยขยี้นเขตดอนเมือง

แม้ช่วงวัยที่ล่วงเลยมากว่าครึ่งชีวิต
แต่กลับไม่ทำให้แรงกำลังลดน้อยลงไปตามวัย
ชมรมผู้สูงอายุไทยเทยินเขตดอนเมือง

ภายใต้การดูแลของสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย
ปัจจุบันมีสมาชิก เจ็ดสิบหก คน
จากจำนวนประชาชนในหมู่บ้าน ห้าสิบ หลังคาเรือน
ที่ผ่านมามีกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่หลากหลาย
โดยเฉพาะกิจกรรมด้านสุขภาพ
ช่วงเย็นของทุกวันจะเป็นเวลานัดรวมกลุ่ม
มาออกกำลังกายร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม

นั่นคือการทำน้ำหมักจุลินทรีย์
ซึ่งได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานกองทุนสนับสนุน
การสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.

มีส่วนร่วมแก้ปัญหาน้ำในคลองที่เคยเน่าเสีย
ส่งกลิ่นเหม็นให้กลายเป็นแหล่งน้ำที่ดีมีคุณภาพ

เขายังส่งเสริมให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ

รวมถึงปลูกพืชสมุนไพรตามกระถางบริเวณรอบบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะรับประทานกันในครอบครัวแล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน
ลดการทานยาแผนปัจจุบันเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ

แต่คุณลุงจรัสทรัพย์มูลบอกว่าไม่ใช่อุปสรรคของการทำเกษตรอินทรีย์ในครัวเรือน
ลุงและกลุ่มผู้สูงอายุเริ่มลงมือปลูกพืชผักสวนครัวในกระถาง
ก่อนจะหันมาปลูกพืชสมุนไพรในบ้านไว้รับประทาน
อย่างถั่วดาวอินคาหรือต้นเศรษฐี
ที่มีสรรพคุณลดความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคเบาหวาน
และสมุนไพรหายากอีกหลากหลายชนิด
นอกจากปลอดสารพิษเพราะใช้น้ำหมักเป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้ว
ยังเป็นแหล่งความรู้ให้กับลูกหลานในหมู่บ้านอีกด้วย
พอเรารู้เรื่องพืชผักสมุนไพรปุ๊บเราก็จะก็สนใจตามหมู่บ้าน
ก็เลย มีการปลูกสมุนไพรกัน
เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในบ้านของตัวเอง
หรือว่าเพื่อนบ้านแจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน
ซึ่งสมุนไพรหลายตัวมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรา
คุณลุงสมพรพยอมใหม่ประธานชมรมผู้สูงอายุหมู่บ้านไทยเทยิน
ยอมรับว่าการรวมกลุ่มผู้สูงอายุนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย

แต่ทุกคนต่างยินดีที่ได้มารวมกลุ่ม
เพื่อพบปะทำกิจกรรมร่วมกัน
สร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีในชุมชน
เราเป็นชุมชนเล็กแล้วก็ส่วนใหญ่จะรู้จักกันนะครับ
เราก็พยายามเรียก คุยกันแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน
เริ่มจากที่ออกกำลังกายนี่แหละเจอกัน
เสร็จแล้วเราก็มีทานข้าวกันนะฮะทานข้าวเราก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ
เพราะทุกคนตอนเย็นนี่ถือว่า ทานอยู่แล้ว
ก็ถือมาคนละจานนั่นแหละฮะอย่างคนละจานมารวมกันนั่งกินกัน
พอกินกันไปก็คุยกันไปเออหากิจกรรมที่สนุก
ร้องเพลงคาราโอเกะกันนะครับก็เป็นที่สนุกสนานได้ผลดี
แล้วตัวเหล่านี้ก็ทำให้คนที่มาได้รับความสนุก
แล้วก็ ไม่ต้องอยู่กับบ้านตลอดนะฮะ
ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งทำให้เขามีเวลาที่จะออกมา
ชมรมผู้สูงอายุหมู่บ้านไททะยิน
เป็นอีกหนึ่งชมรมผู้สูงอายุต้นแบบที่เข้มแข็ง
ซึ่งที่ผ่านมาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย
พยายามส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุขึ้นทั่วประเทศ
ปัจจุบันมีมากกว่า สามพันห้าร้อย แห่ง
พร้อมผลักดันกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุ
ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เข้มแข็งต่อไป
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน